คู่นี้กันบ้างเชื่อว่าหลายคนออกอาการอิจฉา
ถามกันเยอะเลยนะคะว่าคุณต้นหอมเนี่ยชาติที่แล้วเนี่ยทำบุญมาด้วยอะไร
ทำไมแต่ละคนเนี่ยโอ้โหผู้ชายแต่ละคนที่รายล้อมคุณต้นหอมเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย
อย่างล่าสุดนี้นะคะเป็นนักแสดงหนุ่มตีสันประชากรแน่นอนล่ะหัวใจเป็นสีชมพูอยู่กับดีเจสาวต้นหอมนี่แหละ
โดยสองพิธีกรมากความสามารถค่ะคุณหนูแหม่มสุริวิพาและมดดำคชาภา
จะให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องดวงชะตาเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะคะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มบอกเลยว่าตื่นเต้นมากไม่รู้เหมือนกันว่าคำทำนายเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
แต่ก็จะทำตามเอาเป็นคำแนะนำก็แล้วกันเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เพราะจริงก็ส่วนตัวก็อยากดูดวงเรื่องการงานเรื่องความรัก
จริงผมจะเลี่ยงการดูดวงเพราะว่าถ้าสมมุติมีคนทักไม่ดีอะไรอย่างนี้
ผมก็จะคิดมาก ผมเป็นคนคิดมากครับ แต่ว่าถ้าทักเรื่องดีก็ชอบ
เอาจริงๆก็ค่อนข้างจะเชื่อแหละเพราะว่าศาสตร์นี้เขาก็ศึกษากันมานานอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าก็ก็เลือกที่จะฟังครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับงมงายอะไรเงี้ย
เป็นเทปที่ผมได้มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ก็จะรู้รับตั้งแต่เด็กเลยว่าตอนเด็กเรียนที่ไหน
ทำอะไรมาเป็นนักแสดงได้ไงอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นดวงของผมเรื่องการงานกับความรักไปด้วยกันครับแล้วเจอกันครับ